คุณตาวัย แปดสิบห้า ปีที่จังหวัดหนองบัวลำพูได้ปั่นจักรยาน
เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ขณะที่คุณยายอายุ เจ็ดสิบแปด ปี ซึ่งอาศัยอยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ได้นำเหรียญบาทที่สะสมไว้หลายปีจำนวนกว่า เก้าร้อย บาทออกมาทำความสะอาด
เพื่อให้ลูกหลานได้บูชาศักระ
นางยุพินฟูเฟื่องอายุ เจ็ดสิบแปด ปีประชาชนในตำบลช้างแรก
อำเภอบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
นำเหรียญบาทปีพศ สองพันห้าร้อยห้า และปีพศ สองพัน
ที่เก็บสะสมไว้กว่า เก้าร้อย เหรียญออกมาทำความสะอาด
โดยกล่าวว่าเก็บสะสมเหรียญของพระบาทสมเด็จขออภัยนะคะ พระบาทสมเด็จ
ปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชไว้กว่า ห้าสิบ ปี โดยเมื่อหลายปีก่อนรัฐบาลได้เรียกเก็บเหรียญเก่า
แลกคืนที่ธนาคารแต่คิดว่าต่อไปคงไม่มีการผลิตเหรียญบาท
ปีพศนี้อีกแล้วจึงต้องการเก็บไว้ให้ลูกหลานได้เห็นค่ะ
แม้ที่ผ่านมามีชาวบ้านมาขอซื้อแต่ไม่เคยคิดขาย
หลังทราบว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเสด็จสวรรคต
จึงสั่งให้ลูกหลานนำเหรียญบาทที่มีอยู่ทั้งหมดออกมาทำความสะอาด
ห่อผ้าสีขาวขึ้นไปเก็บไว้บนหิ้ง
เพื่อให้ลูกหลานได้สักการะบูชาและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของรัชกาลที่เก้า
นายชายาสิริวลีกุลอายุ ห้าสิบสี่ ปี หัวหน้ากู้ภัยมูลนิธิพุทธธรรมสงเคราะห์อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยอง
ซึ่งเก็บสะสมพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ทั้งตราปรายศนีย์ธนบัตร เหรียญที่ระลึกงานมหามงคลต่างๆ มากกว่า สองร้อย ภาพ นานกว่า ยี่สิบ ปี
เก็บไว้เพื่อบูชาเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตและครอบครัว
โดยนายชายากล่าวว่ารู้สึกเสียใจที่สุดในชีวิต
แต่ในขณะเดียวกันภูมิใจที่ได้เกิดในแผ่นดินของรัชกาลที่เก้า

ซึ่งส่วนตัวได้ยึดถือแนวเศรษฐกิจพอเพียงในการประกอบอาชีพ
และจะขอเดินตามรอยพระองค์ช่วยเหลือสังคมในชุมชนบ้านฉางต่อไป
ส่วนที่จังหวัดกาลสินประชาชนต่างรู้สึกเสียใจและตั้งใจ
ที่จะร่วมแสดงความอาลัยโดยการแต่งกายชุดดำไว้อาลัยเป็นเวลาหนึ่งปี
ทำให้ร้านตัดชุดในเขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์มีประชาชนสั่งตัดชุดดำจำนวนมาก
ขณะที่บางคนนำชุดเก่าที่ขาดไปซ่อมแซมและนำมาสวมใส่ใหม่
โดยเจ้าของร้านตัดชุดบอกว่ายังยึดราคาเดิมทั้งการตัดและซ่อมแซมเสื้อผ้า
ไม่มีการปรับเพิ่มตามกระแสแต่อย่างใด
เพราะถือว่าประชาชนคนไทยทุกคนรักพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
และส่วนตัวอยากทำความดีเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ท่าน
ที่มีความห่วงใยและทรงงานหนักเพื่อประสบกนิกรมาตลอดพระชนชีพ
นายเคนสินป้องพรมมาอายุ แปดสิบห้า ปี อดีตผู้ใหญ่บ้านหนองแวง
ตำบลกุฎดู่อำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพู
ฝึกซ้อมปั่นจักรยานเสือภูเขาเพื่อเตรียมไปลงนาม
แสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช

โดยกล่าวว่าได้รับแรงบันดาลใจจากการที่เคยมีโอกาสเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท
เสด็จถึงสามครั้งและได้ร่วมกิจกรรมปั่นเพื่อพ่อ
จึงตั้งใจที่จะปั่นจักรยานอีกครั้งเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี
และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อปวงชนชาวไทย